หนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะคะถูกเพื่อนย้ำว่าเป็นเพื่อนกันนะ
แต่ช่วงหลังหลังมีปัญหาทะเลาะกันเอามีดดาบเข้ามาแทงตัดคั่วหัวใจ
หลังจากนั้นลากศพไปไว้ที่กลางถนนแล้วขี่รถจักรยานยนต์ทับซ้ำอีกที
จนเสียชีวิตหลังจากก่อเหตุคนที่ก่อเหตุหลบหนีไปนะคะ
แต่ว่าล่าสุดความคืบหน้าล่าสุดเลยอันนี้ครอบครัวพามือมีดเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอับดุลเลาะสันบวชบูอายุยี่สิบเอ็ดปี
อับดุลล้อกำลังจะเข้ารายงานตัวเป็นทหารเกณฑ์ผลัดที่สองด้วยนะคะ
หนึ่งพฤศจิกายนนี้แต่ว่ามาเสียชีวิตหลังจากที่ถูกเพื่อน
ที่ช่วงหลังทะเลาะกันเนี่ยใช้มีดดาวมีดดาบยาวหนึ่งเมตร
แทงเสียชีวิตคาบ้านแล้วก็ลากตัวผู้เสียชีวิตมาริมถนน
ขี่รถจักรยานยนต์ทับซ้ำด้วยความโกรธแค้น
วันนี้ค่ะแม่และพี่สาวของมือมีดคนนี้
ชื่อว่านายชะกริจแก้วเจริญอายุ ยี่สิบ ปี
แม่และพี่สาวนำตัว มามอบตัวกับพันตำรวจโทธนวัฒน์เส้งสุย
รองผู้กำกับการสืบสวนสพหาดใหญ่
โดนไปสองข้อหาค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
อีกหนึ่งข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
มอบตัวแล้วสอบสวนต่อเลยค่ะ
นายธกฤษ สารภาพว่าทำไปเพราะโกรธที่ถูกนายอับดุลล้อผู้เสียชีวิตตบศีรษะ

เมื่อวานนี้พกมีดดาบไปด้วยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหานายอับดุลล้อผู้เสียชีวิตที่บ้าน
จะไปเคลียร์ปัญหาที่ถูกตบศีรษะ
กระทั่งพูดคุยกันไม่รู้เรื่องเหตุการณ์มันบานปลายทะเลาะมีปากเสียงกันนะคะ
นี่เป็นกราฟิกที่เราจำลองขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมนึกภาพออกเนี่ยนะคะ
เป็นช่วงที่เขาไปหาแต่เขาแอบซ่อนมีดดาบไปด้วยนะ
พอพูดคุยกันพูดคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะเหตุมันบานปลายใช้มีดดาบที่พกมาแทงที่หน้าอกด้านซ้าย
แล้วก็ลากตัวผู้เสียชีวิตมาริมถนน แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เหยียบซ้ำ
หลังจากเกิดเหตุเขายืนยันว่าเขาไม่รู้นะว่าเพื่อนเขาตายเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเขาเขาก็ตกใจเหมือนกันที่ไม่เห็นขยับเขาก็เลยหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านเพื่อนเนี่ยเหยียบกลางลำตัวแบบนี้เลยค่ะ
ขณะที่ผู้เป็นแม่เองเนี่ยนะคะยอมรับว่าสิ่งที่ลูกชายกระทำไปถือว่าเป็นความผิด
หลังจากเกิดเหตุแล้วแม่ก็ตกใจพยายามโทรศัพท์ไปหาลูกขอร้องให้เข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ
อะไรแบบนี้ครับ แม่ขอโทษจริงๆด้วยนะ หัวอกพ่อแม่ทุกคนน่ะเนาะ ยังไงก็ให้อภัยหรือยังไงก็คุณแม่ก็อยากจะไปคุยเนาะ ลูกลูกใครใครก็รัก ถึงว่าน้องก็ทำผิดแล้วแม่ก็ต้องออกมามอบตัว

เกรดแก้วเจริญดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ